คือในกล้องวงจรปิดมันจะเร็วหน่อยนะฮะ คือ มุมนี้ นี่หมวกหล่นแล้วนะ ค่ะ ภาพจะ มีสองมุม
แล้วสามีของหญิงสาวชาวเมียนมาคนนี้ ก็เป็นชาวเมียนมาทั้งคู่นะฮะ ค่ะ
ก็เลยเอารถเข้าข้างทาง ก่อนที่ตัวของฝ่ายหญิงจะลงจากรถ
แล้วก็เดินย้อนมาเพื่อจะไปเก็บหมวก จังหวะนั้นนะฮะหมวกที่อยู่กลางถนนนะครับ ค่ะ
ตอนที่เธอข้ามถนนไปเนี่ยรถกระบะขับมานี่เขา เบี่ยงหลบค่ะ
ชนกับกระบะอีกคันแล้วหมุนไปชนกับผู้หญิงคนนี้
ส่วนตัวผู้หญิงชาวเมียนมาคนนี้โดนท้ายกระบะซัดเหวี่ยงเข้าไปนะฮะ
แล้ว คือจังหวะมันเร็วมากซึ่งรถกระบะเนี่ยฮะ
จะเห็นว่าประตูด้านหน้าฝั่งคนขับที่หันหน้าเข้าหากล้องณขณะนี้
ประตูไม่ได้เปิดนะ แต่อีกฝั่งนึงอะคนขับอะทะลุฝั่งคนนั่งอะ อืม ค่ะ
กระเด็นออกมานอกรถนะฮะ แล้วก็ เนี่ย ไปเสียชีวิตอยู่ที่ บนถนนเหมือนกัน
เสียชีวิตสองศพนะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นกล้องวงจรปิดที่หน้าบริษัทแห่งหนึ่งในซอยปองพล
ในพื้นที่หมู่สองตะบนคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองจังหวัดจังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ
ก็ตามภาพที่ท่านเห็นนะครับมีผู้เสียชีวิตสองศพคือผู้หญิงที่ลงจากรถแล้วนี่สามีวิ่งมาเนี่ยฮะ
เพื่อจะไปเก็บหมวกกับคนขับรถกระบะ แล้วก็มีคนเจ็บอีกสองคนนะฮะ
ก็คือคนที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ถูกรถเฉียวชนเข้าเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแปดโมงครึ่งเช้าวันนี้นะฮะ
หลังเกิดเหตุทางกู้ภัยกับทางตำรวจสพเมืองฉะเชิงเศร้า

ผู้ที่เสียชีวิตที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ชื่อนางสาวทินนะฮะอายุสามสิบหกปีเป็นชาวเมียนมา
ส่วนใกล้กันเนี่ยอีกศพหนึ่งคนขับรถกระบะ ชื่อนายสมบัติชุ่มชูจันทร์อายุสี่สิบปี
นี่คือสามีของนางสาวทินนะฮะที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
ส่วนนี้คนขับกระบะเจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจเพื่อจะช่วยเหลือนะครับ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตทั้งคู่นะครับ
มีรถกระบะตู้ทึบที่ เวียง นี่ฮะแล้วก็ตกลงมาที่คูน้ำข้างทาง
แรงกระแทกของการชนก็มีวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ขี่จักรยานยนต์ตามหลังกระบะตู้ทึบมาถูกชนบาดเจ็บไปด้วยนะครับ
ทั้งสองคนก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่คันนี้ก็คันที่กระบะของผู้ตายเขาก็ขับมาพอดีใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีจังหวะที่กำลังจะ หักหลบผู้หญิงที่มาเก็บหมวกแล้วก็ไม่พ้นนะฮะ
ก็ชนอีกคันนึงนะครับ
สามีของนางสาวทินที่เสียชีวิตนะครับบอกว่าขี่จักรยานยนต์ออกมาจากที่พัก จะไปทำงาน
มาถึงจุดเกิดเหตุหมวกของภรรยาเนี่ยปลิวหล่นตกอยู่กลางถนน ก็เลยจอดรถเข้าข้างทาง
ภรรยาก็เดินไปที่ถนนเพื่อจะไปเก็บหมวก แล้วก็มีรถกระบะที่ขับผ่านมาพอดีนะฮะ
ก็มีการพุ่งชนกันอย่างจัง
นี่ครับตำรวจก็ส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนสาเหตุต่างก็คงต้องรอสอบสวนขยายผลกันต่อไป

ใช่ค่ะแล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจริงมันเป็นวินาทีชีวิตจริงเลย